ก็เป็นบรรยากาศของการชุมนุมของกลุ่มราศดรเมื่อวานนี้คุณ
นี่เป็ดเหลืองเต็มไปหมดเลยนะฮะ
มีเอเลียนเหลืองด้วยนะครับก็ถือว่าเป็นการเดินขบวนเคลื่อนขบวนของเป็ดเหลือง
ต่อต้านรัฐประหารนะครับเมื่อวานเขาเป็นการชุมนุม
บริเวณห้าแยกราชพร้าวเนี่ยนะฮะแต่เมื่อวานสีสันก็เยอะเพราะว่า
มีการจัดแสดงดนตรีมีงานศิลปะมีอะไรมากมาย

ใช่ค่ะเมื่อวานนี้ทางกาดของกลุ่มผู้ชุมนุม
เขามีการเรื่องของความปลอดภัยในการเข้าพื้นที่มากขึ้นด้วย
มีการตรวจตาตรวจกระเป๋าก่อนเข้าพื้นที่ด้วย
ใช่นะฮะเขาก็มีการเฝ้าระวังกันมากขึ้นนะครับ

เมื่อวานนี้นะครับก็จริงเขานัดหมายกันสี่โมงเย็น
แต่ว่าตอนบ่ายเริ่มมากันแล้วนะครับสำหรับกลุ่มมวลชน
ก็มายังพื้นที่ที่นัดหมายกันก็คือห้าแยกลาดพร้าวนะฮะ
ฝั่งสวนสมเด็จย่าเนี่ยตรงนั้นเป็นส่วนที่ผู้ชุมนุมเนี่ย
ก็นำของที่ระลึกมาจัดจำหน่ายนะครับ

เยอะแยะเลย

ที่คาดผมที่ติดหมวกหรืออะไรอีกครับคุณ

แล้วก็ไก่โอ๊คก็เป็นอีกหนึ่งสัญลักษณ์ของการชุมนุมนะครับ
ก็มาวางจำหน่ายเต็มพื้นที่
ขณะที่บริเวณด้านหน้าสวนสมเด็จย่านะครับก็รถติด มีรถติดตั้ง
เครื่องขยายเสียงจอดเพลงตามแนวทางของ อุดมการกลุ่มราศดรนะครับ
แล้วก็ที่เดินทางมาจำนวนมากไม่ต่างจากกลุ่มผู้ชุมนุมก็คือ
บรรดาวินรถจักรยานยนต์รับจ้างต่างพื้นที่ที่มาคอยรับส่ง
คนที่จะเดินทางเข้าออกในพื้นที่ของการชุมนุมก็จะมากันเยอะเลย
ส่วนบรรยากาศที่ช่วงเย็นตามเวลานัดหมายนะฮะก็เริ่มคึกคักมากยิ่งขึ้นนะครับ มีการจัดกิจกรรมให้มวลชนมาถ่ายรูปกับตุ๊กตา
ไม่ว่าจะเป็นตุ๊กตาเป็ดสีเหลือง
เขาก็มาสูบลมเป่าลมกันตรงนี้เลย
แล้วก็มัสคอตก็มานะคุณ
แล้วก็วงโยธวาทิศต่างเนี่ยนะฮะ

แล้วก็สีเขียวก็เป็นสัญลักษณ์เหมือนกันนะครับ
รวมทั้งกิจกรรมดนตรีของกลุ่มคนเสื้อแดง
มาร่วมร้องรำทำเพลงกันอย่างคึกคัก
ขณะที่เวทีปราศัยย่อยนะฮะ
ที่เป็นรถซาเล้งติดตั้งเครื่องขยายเสียง

แต่ว่าเวทีหลักนะ
ก็จะเป็นการปราศัยต่อต้านรัฐประหาร

เขามีเวทีย่อยหลายจุด
มีเวทีย่อยหลายจุดแล้วตัวรถซาเล้ง

ที่จะกระจายไปเพื่อที่จะสื่อสารกับผู้ชุมนุม

สร้างความคึกคักคึกครื้นให้แก่การชุมนุมนะครับ
โดยนายปากรพรชีวากุลหรือว่าเฮียบุ้ง

เคลื่อนรถออกไปจากบริเวณหน้าสวนสมเด็จ
เนื่องจากบริเวณนี้จะเป็นพื้นที่ของการจัดกิจกรรมนะครับ
ก็พ่อค้าแม่ค้าต่างก็ให้ความร่วมมือนะครับ
แล้วก็เฮียบุ๊กได้พูดถึงกิจกรรมที่จะเกิดขึ้นนะครับ
บอกว่านอกจากการยืนยันสามข้อเรียกร้องแล้ว

เพื่อให้เป็นการชุมนุมครั้งนี้เป็นเทศกาลดนตรี

ห้าวง แล้วก็วงดนตรีที่มาขอแจมขอร่วมเล่นอีกนะครับ
รวมเกือบหนึ่งร้อยวงการสนับสนุนครั้งนี้เนี่ย
ก็ทำร่วมกับนางสาวอินทิราเจริญปุระหรือว่าทราย
ดารานักแสดงนะครับเพื่อต้องการให้ผู้มาร่วมชุมนุมเนี่ย
สนุกสนานแต่ว่าก็มีคนถามเรื่องของงบประมาณทั้งหลายแหละ
เพราะว่าเฮียบุ้งกับคุณซายเนี่ยเขาก็เป็นคนที่จัดสรรงบประมาณเหล่านี้ด้วยนะฮะ แกนนำม็อบจะต้องแต่ง เดี๋ยวเราจะเปลี่ยน ม็อบวันนี้ ให้เป็นเรื่องของเทศกาลดนตรีไปเลย วันนี้ก็เราจัดหนักครับเราจ้าง
สารพัดที่จะเป็นนักดนตรีทั้งหลายทั้งมวลเลยฮะค่าจ้างวงวันนี้ก็ประมาณเกือบเกือบสองแสนบาทก็วันนี้ทุกคนก็จะมา ร้องรำทำเพลงเต้นกันอยู่กลางห้าแยกลาดพร้าวเนี่ยครับเรื่องดนตรีเรื่องอาหารน้ำดื่มแจกฟรีเป็นส่วนใหญ่ในม็อบ
วันนี้ก็มาจากการสนับสนุนของผมกับคุณซายครับ
เฮียเองก็เปิดเผยถึงกรณีที่กลุ่มฝ่ายตรงข้ามเนี่ย
เรียกร้องให้มีการเปิดเผยที่มาของรายได้หรือว่าเงินบริจาคต่างนั้นนะครับ
ก็เขายืนยันว่าไม่แจงแม้แต่บาทเดียว
เพราะการแจ้งรายได้คือความไม่ปลอดภัยของผู้สนับสนุน

พร้อมเปิดเผยนะครับว่าหลังวันที่สองธันวาคม
ตัวเขาเองแล้วก็ทรายเจริญปุระจะลดบทบาทในการสนับสนุนการชุมนุม
แต่ยังมีคณะลาบนอกจากนี้นะฮะก็มีคณะลาบนะฮะ

ขออภัยเขาบอกว่าจะลดบทบาทในการสนับสนุนการชุมนุม
จะสนับสนุนเพียงเรื่องของสวัสดิการอย่างเช่นเรื่องของห้องน้ำ
แล้วก็การดูแลคนบาดเจ็บจากการชุมนุมนะครับ
แล้วก็อาหารของสตาฟหรือว่าของเจ้าหน้าที่เท่านั้นนะฮะ

คือเขาบอกเขาก็รู้สึกนะว่าต้องแบกรับภาระมากมาย
โดยเฉพาะเรื่องของการจัดสรรการเงิน

แล้วก็ชีวิตส่วนตัวที่เฮียก็บอกว่า

แต่หากหลังวันที่สองธันวาคมนี้
ค่ะ อ่า
เรื่องของการจัดสวัสดิการการดูแลการชุมนุมเนี่ย
มันเหมือนสวัสดิการแย่ลง

นะฮะก็คงปล่อยมือไม่ไหว

แต่ว่าขณะที่นายทัชพงศ์แกดำหรือบอยแกนนำกลุ่มเยาวชนปลดแอก
ก็ยืนยันนะคะว่าการชุมนุมครั้งนี้เนี่ยได้กำชับให้กาดทุกกลุ่มเข้มงวดให้มากขึ้น
เพื่อป้องกันเหตุการณ์ซ้ำรอยวันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายนที่ผ่านมาค่ะ
เพราะว่าความร่วมมือมวลชนที่เดินทางเข้ามาในพื้นที่
ก็ถือว่าให้ความร่วมมือกับกาดอาสาทุกกลุ่มเพื่อความปลอดภัย
แล้วก็ต้องการให้การชุมนุมเป็นไปอย่างราบรื่นนั่นแหละ
ส่วนกิจกรรมถ้าจะจัดก็จะเน้นไปในเรื่องของการให้ความรู้กับมวลชน
ในการต่อต้านการทำรัฐประหารรวมไปถึงจะมีการแจกคู่มือต่อต้านรัฐประหารด้วยนะคะ
ทีนี้การชุมนุมเมื่อวานที่ผ่านมาจากภาพที่ปรากฏค่อนข้างมีสีสันมีอะไรที่หลากหลายจริงๆนะคะ
รวมถึงคูปองเป็ดเหลืองแล้วก็กลุ่มวงดนตรีแล้วเนี่ยนะคะ
นอกจากนี้เขาก็ยังมีคณะลาบด้วยลาบคือลาบหมูอะไรประมาณนี้
เอาลาบเอาก้อยมาจัดเลี้ยงนะฮะ
คือเขามาตั้งกลุ่มค่ะกินลาบต้านรัฐประหารกันด้วยค่ะเนี่ยค่ะ

คนที่นำลาบมานะคะก็จะมีทั้งลาบหมูลาบเนื้อเครื่องใน
มาทำมาประกอบกันแบบสดแบบนี้นะคะ
เขาหั่นเป็นชิ้นพอดีคำหั่นผักชีเตรียมเข้าคั่ว
พริกคั่วเอาไว้บริการปรุงกันแบบสด
คือให้ชิมกันด้วยตรงนี้เลยอะ
ตัวแทนคณะลาบเขาบอกว่าการที่นำลาบมาสถานที่ชุมนุมเนี่ย

คนที่ทุกภาคมีความนิยมชื่นชอบนะคะ
เป็นอาหารที่ทุกคนทุกภาคเขาชื่นชอบที่จะกินกัน

โดยเฉพาะกินได้นอกบ้านเนี่ย
ขณะที่การต้านรัฐประหารได้ด้วยเหมือนกัน
ต้นก็เลยนำมาแจกผู้ชุมนุมจำนวนหนึ่งร้อยสิบสองจาน
สูตรที่ทำน่ะเป็นสูตรเด็ดของภาคอีสาน
ที่ใส่ขี้เพลี้ยขมลงไป
ยืนยันนะคะว่าอร่อยแซ่บแน่นอน

ใครที่อยากลิ้มรสสามารถนำคูปองเจ้าเป็ดเหลืองเนี่ย

วันนี้เป็นทีมซ้อมต้านรัฐประหารครับแล้วก็เหมือน ซ้อมออกมากินลาบต้านรัฐประหารอะไรอย่างนี้ครับ ค่ะลาบนี่สื่อความหมายยังไงคะ
มันเป็นคนท้องท้องถิ่นชนบทนะครับเหมือนทุกคนก็ออกมาทาง
กินลาบนอกบ้านอะไรตามรัฐประหารครับ ค่ะคือลาบเนี่ยเหมือนว่าทุกภาคทุกคนกินได้ แล้ววันนี้จะแจกจะอะไรยังไงบ้างอะคะมีการ ใช่ครับ คือวันนี้เราทำ
มาคิดว่าจะแจก หนึ่งร้อยสิบสอง จานครับ ครับผม ค่ะ แล้วก็ปรุงยังไงมีเทคนิคพิเศษอะไรยังไงบ้างคะ เป็นสูตรของที่ไหนยังไงบ้าง ก็ ก็เป็นสูตรทางภาคอีสานครับ มีอะไรสูตรเด็ด

นี่เรื่องของสีสันต่างด้วยนะฮะ
ส่วนเรื่องของแกนนำที่ขึ้นปราศัยบนเวทีกลาง

ก็มีแก่นำคนสำคัญอย่างรุ้งนะฮะ
นางสาวปนัสยาสิทธิเจียวัฒนกุล
ทนายอานนท์นำพานะครับไผ่ดาวดิน
แล้วก็นี่นายอัธพลบัวพัฒน์
หรือว่าครูใหญ่ขอนแก่นนะฮะ

หากเกิดการรัฐประหารจะเป็นครั้งแรก
ที่มีประชาชนออกมาต้านรัฐพาหารนะครับ
ผู้ทำรัฐพาหารจะต้องจ่ายต้นทุนการศรัทธาที่จะหมดไป
หลังการทำรัฐประหารจนถึงขั้นไม่มีแผ่นดินอยู่นะครับ
และตอนนี้รัฐบาลได้ใช้ต้นทุนสุดท้ายมาใช้แล้ว
คือการนำมาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง มาใช้เอาผิดแกนนำกลุ่มราษฎร

เขาก็จะต่อต้านรัฐประหารให้ถึงที่สุด
ขอให้ประชาชนออกมาแสดงจุดยืน
ออกมาแสดงท่าทีในการต่อต้านด้วยวิธีการใดก็ตาม
ข้อ๓ สี่ข้อ ที่เขาพูด
อย่างเช่นใครมีรถเอารถมาจอดขวางถนน

อะไรอย่างนี้นะครับเพื่อไม่ให้เป็นการขนยุทธโปรกรณ์
อะไรต่างของทางทหารอะไรเนี่ยนะครับ
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะฮะทางครูใหญ่ขอนแก่นเนี่ย
ก็เอาหมวกมาใส่ ที่ศีรษะ นะครับ
ใส่เพื่ออะไรรู้ไหมคุณคือเขาบอกว่า
ตอนนี้อาจจะมีคนที่แฝงเข้ามาอยู่ในกลุ่มของผู้ชุมนุม
อาจจะเป็นเจ้าหน้าที่ที่แฝงเข้ามา
เจ้าหน้าที่ได้รับคำสั่งมาจากผู้บังคับบัญชา
ส่วนใหญ่จะใส่แต่งตัวแบบนี้คือหมวกเหมือนกัน
กับเสื้อเหมือนกันเสื้อโหลหมวกโหล
ที่ทางเขาจัดสรรมาให้นะฮะครู
ครูใหญ่ขอนแก่นก็เลยเอามาใส่ให้ดูเลย
หากเจอกลุ่มคนที่ใส่หมวกโหลเสื้อโหลอะไรแบบนี้
ขอให้พวกเราผู้ชุมนุมเฝ้าสังเกต

ขณะที่รุ้งปนัสยาแก่นำกลุ่มแนวร่วมธรรมศาสตร์และการชุมนุม
ก็ระบุว่าถ้าเกิดรัฐพาหารขึ้นจริง
สิ่งที่เราต้องทำคือการต่อต้านไม่ให้ทำรัฐประหารให้ได้สำเร็จ
และหากรัฐประหารไม่สำเร็จภายในสามวัน
กลุ่มนั้นถือว่าเป็นกระบดนะฮะ

ทนายอานนท์นำพาก็ขึ้นเวทีแล้วก็พูดถึง
บอกว่าเขามาที่ห้าแยกลาดพร้าวเป็นครั้งแรก

ติดคุกโดนควบคุมตัวนะครับ
ทั้งนี้การต้านรัฐประหารเป็นพื้นฐานของความเป็นมนุษย์
และตนเชื่อว่าหากเกิดรัฐประหารทุกคนจะออกมาต่อต้าน
โดยจะไม่มีใครเป็นแกนนำหรอก
ไม่มีใครเป็นผู้นำเป็นผู้ตาม
แต่ทุกคนเป็นอิสระ

ระบุว่าขอบคุณทุกคนที่ออกมาซ้อมการต้านรัฐประหาร
ซึ่งการรัฐประหารเมื่อ หก ปีที่แล้ว
มีคนออกมาต้านจำนวนน้อย

เชื่อว่าคนจะออกมาต้านเป็นแสนเป็นล้าน
พร้อมกับย้ำว่าหากเกิดการรัฐพาหาร
ขอให้ทุกคนอย่างที่เขามีเป็นข้อออกมานะ
ทุกคนอาจจะเอารถมาจอดนะครับ
หรือว่าใครไม่มีรถก็ออกมายืนขวางถนนไว้
ทำให้การขนส่งยุทธุปกรณ์ของทหาร
หยุดชะงัก แล้วก็ออกมาชู สาม นิ้ว และเชื่อว่าเราจะออกมาสู้พร้อมกัน เวลาประมาณสักสี่ทุ่มครึ่งนะฮะไผ่ดาวดิน
ประกาศยุติการชุมนุมพร้อมกับให้รอฟังประกาศจากเพจแนวร่วมธรรมศาสตร์และการชุมนุม
ว่าจะนัดชุมนุมกันที่ไหนอย่างไรต่อไป
จนถึงวันที่สองธันวาคม
โดยช่วงท้ายมีการเปิดเพลงให้ผู้ชุมนุมทั้งประชาชนทั่วไป
นิสิตนักศึกษาแล้วก็นักเรียน
ร่วมกันเต้นอย่างสนุกสนานเพื่อเป็นการส่งท้ายการชุมนุมด้วยนะครับ
แต่เขาก็แจงออกมาแล้วนี่เนาะการชุมนุมที่เกิดขึ้นต่อเนื่องนะฮะ
ก็สำหรับวันนี้ก็ไปอิมพีเรียนสำโรง ค่ะ
วันพรุ่งนี้นะฮะก็จะไปที่อิมพีเรียนลาดพร้าว
แล้วก็ยาวกันไปนัดหมายกันต่อจนถึงวันที่สองธันวาคม
วันที่สองธันวาคมจะเป็นอีกหนึ่งวันสำคัญ
เพราะเขาจับตามองไปที่สารรัฐธรรมนูล
นัดอ่านคำวินิจฉัยปมบ้านพักหลวง
ว่านายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
จะมีความผิดเรื่องนี้หรือไม่นะฮะ